พี่ใหญ่คันแรกรถพ่วงชะลอตัวอยู่ข้างหน้า
พี่ใหญ่คันที่สองตามมาปรากฏว่าอัดถิดตุ้มเข้าไป
คนขับคันที่ไปชนท้ายเขาเนี่ยนะนะฮะ
ตัวเองเจ็บจะตายนะแต่โวยวายใส่เจ้าหน้าที่

คุณผู้ชมถามว่าอันนั้นเจ็บหรือดีด
เจ็บหรือดีดเพราะว่ามันเจอยาบ้าสองเม็ดด้วยครับ

ครับ โอ้โหชนนี่ ดูห้องโดยสารนี่เหลือแค่นั้นน่ะ คนนี้นะคนขับคนนี้
คือเข้าใจแล้วทำไมเอาออกยากอะมันแบบบี้เลยอะค่ะ
อัดเลยอะค่ะ นี่ต้องชนแรงมากนะครับ โอ้โหห้องโดยสาร
คุณผู้ชมดูสิฮะเหลือนิดเดียวครับเหลือประมาณสักผมว่า เมตรหนึ่งอะ
เมตรกว่า นี่แหละครับตำรวจสพพนัฐนิคมนะครับ
รับแจ้งบอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง
ชนท้ายรถบรรทุกพ่วงได้รับบาดเจ็บนะฮะ
เนี่ยครับคนสาหัสติดอยู่เมื่อกี้นี้เนี่ย
เหตุเกิดบนถนนสายสามสามหนึ่งขาเข้าแปดริ้วฉะเชิงเซา
ที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะฮะ
หลังจากรับแจ้งจากกู้ภัยนะครับ
ก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมาโอ้โหต้องถ่างเยอะแหละพี่

คนเจ็บคือนายพิชิตชัยโนนทิงอายุสามสิบสองได้
มีบาดแผลแตกที่ศีรษะขาซ้ายที่ร้องโอดโอน
เพราะว่าหักผิดรูปไป
ลำตัวถูกเศษกระจกบาดด้วย

ก็โวยวายโวยวายตลอดเวลาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ตำรวจตรวจสอบเอกสารในกระเป๋าของคนเจ็บ
ไปเจอยาบ้าสองเมตรก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็นำตัวนายพิชิตชัยส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม

เนี่ยครับค้นไปค้นมาค้นมาค้นไป

แต่ที่เจอที่แจ็คพอร์ตก็เจอยาบ้านี่แหละ
สอบถามนายวสันจันทองคนขับรถบรรทุก

เขาเนี่ยจะขับรถไปส่งของที่ปลาจีนนะ
ระหว่างทางก็เกิดอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า
เขาก็ชะลอรถสิชะลอรถจนกระทั่งหยุดรถนะฮะ

แต่จู่คู่กรณีมาเต็มแรงเลยครับ

โอ้โหรอดได้นี่ถือว่าเขาดวงแข็งนะ
ชนแรงมากจริงนะคะ